เอาล่ะช่วงต้นเรามาเริ่มด้วยข่าวเกษตรกันก่อนนะฮะ

ไอเดียใหม่เก๋ไก๋วันนี้นะครับ
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณบุ๊คคุณดาวครับ

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบอกว่าผู้นำชุมชนเขารวมตัวกัน
รวมตัวเสร็จปั๊บนะครับก็มีไอเดียเก๋ไก่

ผู้นำชุมชนแล้วก็ผู้นำสภาชุมชน
ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมตัวกัน
แล้วก็มีไอเดียวิธีการปลูกผักปุ้งในกระมังครับ

ผูกบอกว่าเป็นไอเดียใหม่
บอกว่าประหยัดพื้นที่ดูแลง่ายที่สำคัญที่สุดครับ

ในงานประชุมวิชาการสร้างสุขภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาครับ

ผู้นำสภาชุมชนบ้านจุราพรพัฒนาสี่ตำบลกุแหละ
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้นำวิธีการปลูกผักบุ้งลอยน้ำในกระมังครับนี่แหละฮะ

เป็นภาพที่บอกว่าต้องการมาถ่ายทอดให้ผู้สนใจ
ได้ลองนำไปปลูกดูรับรองว่าประหยัดแน่นอน
โดยพี่นงยาวบอกว่าการปลูกผักบุ้งลอยน้ำในกระมัง

ดูแลง่ายกว่าการปลูกผักบุ้งลงดินอีกนะครับ

เหมาะสำหรับคนเมืองหรือมีพื้นที่จำกัด
ใช้เวลาเพียงสิบห้าวันก็ตัดไปกินหรือไปขายได้เลย
ที่สำคัญที่สุดครับปลอดภัยไร้สารพิษ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่กระมัง
ตระแกงพลาสติกและขุยมะพร้าวสับนะครับ
สับเป็นขั้นตอนการเตรียมปลูกก็ไม่ยุ่งยากหรอกครับผม
แค่นำขุยมะพร้าวสับหยาบ

แล้วก็ไปแช่น้ำที่ผสมกับปุ๋ยยูเรีย
ในอัตราส่วนน้ำ ยี่สิบ ลิตรต่อปุ๋ยยูเรีย สอง ช้อนโต๊ะเท่านั้น

เล็ดผักบุ้งก็นำไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืน
จากนั้นก็เติมน้ำลงกระบังให้เต็ม
นำตระแกงพลาสติกนะครับมาวางด้านบน
นำขุยมะพร้าวออกมาวางบนตระแกง
แล้วหวานเมล็ดผักบุ้งลงไปก็เสร็จนะครับ

รอเสร็จปั๊บครับผักบุ้งก็งอก
แล้วก็แตกใบเติบโตขึ้นไป

เพราะผักปุ้งจะได้ปุ๋ยจากขุยมะพร้าวที่
แช่ปุ๋ยยูเรียอยู่แล้วนะครับ
พี่น้องยาวบอกว่าเคล็ดลับอีกนิดนะครับ
หากอยากได้ผักบุ้งที่ต้นอวบและโตเร็วนะครับ

เพราะถ้าแน่นเกินไปจะได้ผักบุ้งต้นเล็ก
และถ้าชอบต้นอ่อนกรอบพอดีพอดีนะครับ
ก็เก็บภายในระยะเวลา สิบห้า วัน
หรือทิ้งไว้นานเกินเดือนนะครับ
ต้นก็จะโตขึ้นโตขึ้น
แต่ไม่ควรทิ้งไว้นานจนเกินนะครับ
เพราะว่าถ้านานเกินปั๊บต้นจะแข็งครับผม

นี่ปลูกบนคอนโดมิเนียมปลูกในคนเมืองได้เลย

อยู่ระเบียงห้องได้เลย ได้เลยนะครับ วิธีการใหม่แบบนี้นะไอเดียเก๋ไก๋ดี เก็บทานได้เลยเนาะ อ๋อ
สุดยอดนะฮะ เป็นกะละมัง
เป็นกระมังอย่างเดียว ค่ะ